มาต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่า

เต็มตัวอีกแล้วในรอบสิบปี

นักมวยสุดแซ่บของเรานะ
คุณผู้ชมค่ะน้องตุ้มประชันนักชก

ไม่ว่าจะเป็นพี่เขาทรายพี่เขาเคาะพี่สามารถพยักอรุณ
พี่สมจิตจงจอหอโอ้โห
มากันหมดเลยนะแต่ละคนตำแหน่งใหญ่ทั้งนั้นเลย
ระดับโลกนั้นเลยงานนี้น้องตุ้มบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ติ้งเตะต่อยก็พอไหวนะพี่
แต่ถ้าจะให้ตุ้มเนี่ยขึ้นชกจริงตอนนี้กลัวจะตุ้ม
อายุอนามสังขารตอนนี้ไม่เอื้อแล้วแหมน้องตุ้มก็ถ่อมตัวนะคะ
ยังไงก็แล้วแต่ค่ะใครที่คิดถึงท่าสาวน้อยป่าแป้ง
ก็เป็นท่าประจำของน้องตุ้มเตรียมรอดูได้เลย
เพราะว่าเรื่องนี้มีโชว์สาวน้อยประแป้ง
ฟื้นตำนานนักมวยสาวพราวเสน่ห์แห่งยุคเก้าสิบไปเลยจ้ะปั๊บเขาให้
มาเป็นดาราสาวท่านหนึ่งค่ะเพราะว่าเรื่องนี้รวบรวมตำนาน
แต่ละตำนานมาไว้ด้วยกันถ้าสาวน้อยปะแป้งจะหายไปไม่ได้

ความรักบ้างพี่น้องตุ้มของเราย้ำชัดนะคะว่ายังหวานดีกับแฟนหนุ่มนอกวงการ
เขาคบหาดูใจกันมาสิบปีนะสิบกว่าปีด้วยอะ
สำหรับเคล็ดลับที่ทำให้ครองรักกันยั่งยืนก็คือ
แข้งอ๋อไม่ใช่ ก็คือความเข้าใจความเข้าใจค่ะ
พี่ตุ้มกับแฟนหนุ่มเนี่ยนะคิดเอาไว้แล้วว่าจะอยู่ดูแลกันและกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ก็ยังรักกันเหมือนเดิม คนเดิมสิบปีแล้วค่ะ ค่ะคือคนเดิมเลย
จริงมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะ
ถ้าเกิดว่าเรารักเขาฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ไม่นานไง
ถ้าใจเขาไปมันก็รั้งไว้ไม่ได้ แฮปปี้นะคะ อยู่ด้วยกันนานๆมันมีความเข้าอกเข้าใจกันเนาะ ความรักก็ราบรื่นหวานกันดีเหมือนเดิม